ซิมิแบบทางอีสานอีสานหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นปลาดิบผสมผสานกับอาหารชั้นสูง

คือเป็นวิถีการกินของชาวบ้านทางภาคอีสานเขานะคะ
วิธีการก็คือชาวบ้านสองคนนี้เขาเข้าทุ่งนามาเพื่อหาปลา
แล้วมาทำเมนูบ้านก็คือ
ลาบก้อยปลาใส่ไข่มดแดง

วิธีการทำก็คือเหมือนทำลาบก้อย
เขาจะหั่นเนื้อปลาสดใส่ชาม
แล้วก็เดินไปตามหารังมดแดง
ที่เป็นอาหารชั้นสูงที่ดิฉันบอกนี่แหละ
เพราะว่ามันอยู่บนต้นไม้มันเลยเป็นอาหารชั้นสูงนะคะ
พอไปเจอรังมดแดงแล้วก็ทำการเขย่าอะ
สั่นๆรังให้มดแดงแล้วก็ไข่มดแดงมัน ตกลงมาใส่ชาม มัน ไม่ได้ตกใส่ชามเดี๋ยวมันตกใส่แขนด้วย ค่ะคุณ มัน มันยิบยิบยิบยิบไป หมดเลยแล้วเขาก็ขยำขยำขยำไปเกาไปขยำไป มันคานยุกยิกยุกยิกแล้วก็เอามดแดงมาใส่เพิ่มอรรถรสไปนะ คะแล้วก็เขาบอกเป็นการดับความคาวของปลาด้วย เอุ๊ยๆอุ๊ย มัน มัน มันกัดด้วย มัน กัดด้วยมัน มันคันนะเนี่ย มั่ นคันนะเนี่ย เออใช เออ ใช่อ๋ ออาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะถ้าเกิดว่าอยากจะทานแนะนำว่าให้ปรุงสุกนะอันนี้ ก็คือจะปลอดภัยกว่าทั้งในเรื่องของสุข อืม

๑๑๒๐๕เลยจ้า